ข่าวเด็ดวันที่ยี่สิบสองเดือนสองปีสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมา
มีควายตกลูกน้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม นั่น
พอโพสต์ภาพไปมีคนกดไลค์สองร้อยยี่สิบสองครั้ง

อย่างที่เกริ่นไปอะไรมันจะสองขนาดนั้น
คุณผู้ชมดูข้างล่างมีคนกดไลค์สองร้อยยี่สิบสองครั้ง

นี่ข้างบน ยี่สิบสอง ปี
อะไรอะเดือน๐๒ปี๒๐
อะไรมันจะสองไปหมดแล้วเกิดวันที่ยี่สิบสองด้วยนะ
เวลาแปดโมงเช้าหรือว่าภาษาไทยคือสองโมงเนอะ

หนองคอกนะฮะตำบลครองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบที่ฉะเชิงเศร้า

คลอดออกมาวันที่ยี่สิบสองนะฮะ
ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเดือนสองด้วย
น้ำหนักแรกคลอดยี่สิบสองกิโลกรัม
พอโพสต์ไปปุ๊บมีคนกดไลค์สองร้อยยี่สิบสองด้วย
โอ้โหทีนี้สามีครูโอคุณวุฒิชัยเจ้าของควายบอกว่า
ลูกควายตัวน้อยตัวนี้เพิ่งเกิดมานะฮะอายุห้าวัน
เป็นตัวผู้สุขภาพก็แข็งแรงดี
เกิดมาวันดีเลขดีสองทั้งนั้นเลยครับ

ก็เลยตั้งชื่อขอขออภัยนะเจ้าของตั้งชื่อนะ ชื่อว่าเจ้าประยุทธ์ นะฮะทำให้คนได้ยินก็เออทำไมไป
ตั้งชื่อนั้นแต่เขาก็เออยิ้มแซวกันไปนะฮะเมื่อตัวเลขมันอัศจรรย์ใจแบบนี้ทุกอย่างมีแต่สองแบบนี้
ก็เอาไปเสี่ยงโชครวมทั้งบ้านเลขที่ของเจ้าของควาย

ก็หวังว่าจะให้โชคกับเจ้าของแล้วกันนะครับ
ค่ะ หัวเขียวข่าวเด็ดต่อไปค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ไปกันที่วัดหนองนกยูงอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ที่นี่เขามีพิธีบวงสวงเบิกเนธนี่ค่ะ
เท้าปั้นท้าเวสวรรณนะคะรูปปั้นท้าเวสวรรณหน้าเทพ
ความสูงสามเมตรสามสิบเซนติเมตร
โดยมีพระอาจารย์คัมภีร์จิตตสาโรเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลค่ะ

แล้วจะบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาค่ะ
มากันเยอะขนาดนี้ไม่พลาดที่จะขอเลขเด็ด
อ่านะคะอ๋อ
อันนี้คนละจังหวัดแล้วไหม อ่า

ไปดูกิจกรรมนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ
กลุ่มชาวบ้านคนนิยมตัวเลขนะครับที่บริเวณสรรเจ้าแม่ตะเคียนหมู่ห้า
บ้านหนองแห้วตะบนวังไซอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
เมื่อวานนี้นะครับชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อทำพิธีขอเลข
ตามความเชื่อนะฮะหลังจากได้รับโชคลาภแบบยกหมู่บ้าน

ร่างทรงนะครับเชิญแม่ตะเคียนนะฮะชื่อเจ้าแม่มาลีมาแฝงร่าง
แล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงในขันครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ทำท่าทำทางนี่นี่นี่นี่
ชูมือชูนิ้วบอกใบ้ตัวเลขนี่ไหว้แล้วไหว้แล้ว
นี่ฮะจุดทูบแล้วนะครับ
คุณผู้ชมรอดูนะรอดูนะว่าเขาจะทำยังไงต่อ

จากนั้นนะฮะนี่ชูแล้วชูแล้วชูแล้ว
จากนั้นก็หยิบน้ำตาเทียนหรือว่าดอกน้ำมนต์นะครับ
ที่มีลักษณะคล้ายตัวเลขนะครับ
ออกมาวางบนถาดพลาสติกทีละตัวทีละตัวทีละตัว
เพื่อให้ชาวบ้านส่องหาตัวเลขต่างกันตามความเชื่อ
งานนี้นะใครตาดีก็ลองเอาไปดูครับ
เผื่อจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งฮะ

วัดหนองนกยูงอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่เขามีพิธีบวงสวงเบิกเนธ

เมตรสามสิบเซนติเมตรโดยมีพระอาจารย์คัมภีร์จิตศาสตร์
เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านเออพอร่วมพิธีเสร็จปุ๊บไม่พลาดหรอกค่ะ
เรื่องเลขเนี่ยนะคะจากการเขย่าเซียมซียักษ์
น่าจะเป็นวัดเดียวของจังหวัดนะคะที่มีการเขย่าเซียมซียักษ์แบบนี้นี่ค่ะความสูงของถัง เขาเรียกถังไหมกระบอกเซียมซีแล้วกันนะคะถ้าถังเดี๋ยวจะอะนี่ความสูงหนึ่งเมตรอะเรียก ครับ
ว่าเขย่ากันตะคริวรับประทานกันเลยทีเดียวค่ะนะบางคนก็บอกว่าฉันเขย่าไม่ไหวต้องให้ลูกหลานมาช่วยเขย่านะฮะ
เหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยไม่ได้เท่าไหร่

เลขที่ได้เป็นเลขอะไรบ้าง
เก้าศูนย์สาม สามเก้าเจ็ด คุณผู้ชมแต่เห็นสองศูนย์ห้าตัวเดียวหน้าจอไม่เป็นไรค่ะ
ดิฉันใจดีให้เพิ่มเติมไปนะคะนี่นี่นี่เก้าศูนย์สาม
นะ มาดูบรรดาเจ๊ทั้งหลายไอดอลด้านตัวเลขกันหน่อยละกัน

เริ่มที่แม่น้ำหนึ่งกันก่อน
เมื่อคืนที่ผ่านมาแม่น้ำหนึ่งก็เลยเปิดเลขทูบ
พ่อปู่ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
อย่างที่เห็นคุณผู้ชมอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ
คุณผู้ชมลองดูเอาละกันนะฮะ
ส่วนในทางรัฐบาลไทยอีกหนึ่งเจ๊ไปดูที่เจ๊ฟองเบียร์ครับ
ก็ให้แฟนคลับในกลุ่มเช่นเดียวกัน
ดังนั้นก็แน่นอนมันก็จะมีดราม่า
มันของจริงของปลอมของจริงของปลอมอะไร
แต่ก็เห็นที่หน้าจอนี้เป็นของเจ๊ฟองเบียน
อันนี้ของจริงที่เรานำมาฝากกันนะครับ
หลังจากเจ๊ฟองเบียร์ให้แบบนี้แล้วเจ๊นุกก็ต้องมาครับ
เจ๊นุกบารมีมหาเห็งให้แนวทางรัฐบาลไทยเอาไว้
แค่เพียงเลขทูปปู่ที่จุดหน้าองค์ทาเวสุวรรณ
ไม่ได้มีเลขไหนอีกเพราะว่าไม่อยากให้เกิดดราม่า
เดี๋ยวให้เยอะแยะมากมายเกินอะไรแบบนี้
แต่เลขทูปของเจนุ๊กเนี่ยฮะอะไรแปดหนึ่งสี่ใช่ไหมนะฮะ
เจนุให้เพิ่มมาอีกหนึ่งเลขเผื่อแฟนคลับเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ

ที่จะขาดไม่ได้แน่นอนครับไปดูเลขทักษะ
มหาทักษะพยากรของหมอไก่กันหน่อย
มีสามเจ็ดด้วยนะ มีเลขที่คุณปุ้ยชอบอยู่ข้างบนกับข้างล่างด้วย
ใช่ค่ะใช่เลย เอามาฝากกันนะครับ
ไปต่อกันที่สารเก่าดั้งเดิมของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ครับคุณผู้ชมครับอยู่ไม่ไกลจากเกาะคำชะโนด วังนาคินที่บ้านดุง อุดรธานี มีผู้คนแวะเวียนนะครับไปขอโชคลาภนะครับกันตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้และยังมีชาวบ้านนะฮะตั้งโต๊ะนะครับแก้บนเปิดทรัพย์รับโชคกันตามความเชื่อนะครับระหว่างที่ผู้ดูแลศาลเนี่ยกำลังอืม นะฮะเก็บเครื่องเส้นไหว้ที่มีคนเอามาทำพิธี
ค้าขายลอตเตอรี่มากถึงหกตัวด้วยโอ้โหหกตัวเลยเหรอ
นะฮะนี่แหละครับเป็นเลขที่อยู่หน้าจอคุณผู้ชมตอนนี้แหละครับ
ไปกันที่ภาคเหนือกันบ้างครับคุณผู้ชมครับภาคเหนือครับ
ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคนะครับไปขอโชคลาภจากซากพญาเต่าเรือนสองตัว
ชื่อว่าเจ้าบุญโชคกับเจ้าบุญลาบน่ะเดี๋ยวดูซิเป็นยังไงนี่คือที่วัดป่าแดดฮะ
ใส่ตู้กระจกวางไว้ที่บริเวณสารากาประเรียน
เพื่อให้คนมาบูชากราบไหว้แล้วก็ปิดทอง
โดยเชื่อกันว่าหากได้ปิดทองเจ้าบุญโชคกับเจ้าบุญลาบแล้วนั้นหรือ
จะมีโชคมีลาบไงสุขภาพจะแข็งแรงอายุยืนยาว
และก่อนหน้านี้ยังมีชาวบ้านร่ำลือกันบอกว่า
มีคนดวงดีนะได้รับโชคลาภ

หลังจากมาขอโชคจากซากพญาเต่าเรือนคู่นี้ด้วย
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมไปด้วยนะ